จะเที่ยงครึ่งนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ที่สามพรานนครปฐม ไฟไหม้ใหญ่ใหญ่จริงนะฮะ
ไม่เชื่อดูภาพใหญ่ไหม โอ้โหเพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นคลังน้ำมันนะคะใช่ฮะแล้วก็อยู่ท่ามกลางชุมชนเลย
คือพอพอขึ้นชื่อว่าคลังน้ำมันอยู่ท่ามกลางชุมชน
หลายคนนึกไปถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่กิ่งแก้วเลยทันที
มิงตี้ยังจำได้เลยนี่คือบริษัทประพาออยอ้อมใหญ่
อยู่สามพรานนครปฐมเขาเก็บอะไรบ้างเลยที่นี่
ไฟถึงลุกโหมขนาดนี้ที่นี่เก็บทินเนอร์ฮะ
โอ้โหไวไฟไหม เก็บน้ำมันอย่างนี้นะฮะ ไวไฟเลย
แล้วคือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเรียกขอโฟมจำนวนมาก
เพราะไม่รู้จะต้องใช้จำนวนมหาศาลแค่ไหนถึงจะมาควบคุมสถานการณ์ได้ครับ

แล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมันมีเสียงระเบิดปะทุเป็นระยะตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ก็เลยไม่น่าไว้วางใจอย่างยิ่งเลย
มีการอบพยพคนออกจากพื้นที่ไปติดบ้านเรือนบางส่วนด้วยนะครับ
เพลิงนะคะก็พยายามควบคุมเพลิงกันอยู่ระยะหนึ่งเลย
ท่ามกลางการระทึกใจอกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดรายงานบอกว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
แต่แต่เดี๋ยวเราจะมีการรายงานสถานการณ์ล่าสุด
บรรยากาศล่าสุดจากพื้นที่เกิดเหตุนะครับ

คุณสิริวัณรักษัตริย์เธอไปอยู่ที่นั่นแล้ว
เดี๋ยวรายงานเข้ามาแป๊บเดียวครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเบื้องต้นนะคะ

รับวันจันทร์ต้นสัปดาห์เลยนะคะที่สัมพรานค่ะ ครับ